ไปดูที่จังหวัดลำพูนกันหน่อยค่ะ
อากาศร้อนเนี่ยบางทีก็ช่วยชาวบ้านได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาบวงสวงจะยกต้นตะเคียนยักษ์จากริมแม่น้ำลีไปไว้ที่วัด
ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยจนกระทั่งต้องบอกต้นตะเคียนว่าไงรู้ไหมคุณ
ไว้ที่วัดเนี่ยมันเย็นกว่านะอยู่ตรงนี้อากาศร้อนเอ้ายกขึ้นเลย

เออก็ที่ไหนนะมีอยู่จังหวัดหนึ่งที่ให้อยู่ในห้องแอร์

นี่เป็นชาวบ้านทุ่งโป่งนะคะในอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน
เขาจัดพิธีขอขมาต้นตะเคียนยักษ์ สิบเก้า เมตร เส้นรอบวง สาม เมตรค่ะ
ยกขึ้นมาจากกลางแม่น้ำลีวางอยู่ริมตลิ่ง
มีเครื่องบวงสวงขอขมามีพานดอกไม้ทูบเทียนน้ำขมิ้นส้มปล่อย
ชุดไทยมาลัยหลากสีมีครบ
ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดก็มาร่วมงานกันขับข้าง
จ้างรถเครนขนาดใหญ่เนี่ยค่ะมาเพื่อยกต้นตะเคียนยักษ์นี้
ไปไว้ที่ใต้ต้นไสในวัดทุ่งโป่งกลางหมู่บ้านโดยเฉพาะ
พอทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
รถเครนสองคันทะเบียนเอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่เหรอ
ทะเบียนมาเต็มมากเลย วันที่สิบเองนะเนี่ย อะล่วงหน้าแล้วกันนะ วันนี้วันที่สิบ
ทะเบียน แปดหนึ่ง หกหกเจ็ดสาม แล้วก็ แปดศูนย์ เก้าศูนย์สี่เก้า ค่ะ
มาประจำจุดเลยเตรียมยกต้นตะเคียนขึ้น
ยกยังไงยกท่าไหนองศาไหนก็ยกไม่ขึ้นอะ
พยายามอยู่นานหมุนซ้ายหมุนขวาเอาเปลี่ยนองศาเปลี่ยนที่วาง

ชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนเลยค่ะขึ้นมาบอกว่า
ที่นี่อากาศมันร้อนขออัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ไปอยู่ที่ที่จัดให้ใหม่ที่วัดทุ่งโป่งอากาศมันเย็นร่มรื่นดี
เท่านั้นแหละพูดจบปุ๊บรถเครนก็ยกต้นตะเคียนขึ้นรถได้อย่างง่ายดาย
โอ้โหชาวบ้านตรงนั้นนี่ตะโกนออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า
สาธุแล้วก็ยกมือไหว้กันพูดคุยกันอื้ออึงเลยทีเดียว
สงสัยตรงนี้อาจจะเป็นแหล่งใหม่
ของวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกก็เป็นไปได้
เอารอดูสิอีกหกวันไง หกวัน
เอออาจจะท่านอาจจะขึ้นมาให้โชคก็ได้
นี่ก็ให้คุยเรื่องตัวเลขกันมาล่วงหน้าสักตั้งหกวันใช่
เผื่อต้องเดินทางไป อ๋อ บอกล่วงหน้าบอกล่วงหน้า